ต่อกันที่สาวน้อยคนนี้บ้างดีกว่าสำหรับแอลแฟนนิ่งนะคะ
ล่าสุดโอ้โหโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วออร่าจับสุดเลยนะคะ
มีบรรดาเซเลบิตี้สาวไปร่วมงานกันเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น

แต่ที่สวยเกินใครต้องยกให้กับแอลแฟนนิ่งค่ะที่มาร่วมงานในฐานะนางแบบโฆษณา
ไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะเธอบอกเลยว่าแฮปปี้มากกับการถ่ายทำ
ใช่ค่ะสิบสองขวบได้เครื่องประดับกันแล้วนึกถึงตัวเอง
คุณแม่ที่ฉันซื้อยางวงให้เอาไปร้อยเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียนตอนพักเที่ยง

ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขาโตไวขึ้นมีพัฒนาการมากขึ้นนะ